ดูนักร้องสาวแสนสวยน้องไข่มุกรุ่งรัฐกันบ้างดีกว่านะคะหน้าก็สวยเสียงก็ดีด้วยนะคะ
แล้วล่าสุดเนี่ยมีเอ็มวีเพลงใหม่ปล่อยออกมาบอกเลยว่าสวยสนั่นทุ่งมากเลยจริงนะคะ
ก็เป็นแนวเพลงลูกทุ่งโซลนะมีดนตรีสมัยใหม่ร้องแบบ อาร์ แอนด์ บี ด้วย
ถือว่าเป็นน้องเล็กคนล่าสุดของค่ายค่ะแล้วก็ร้องลูกทุ่งคนเดียวอีกด้วยนะคะ
จิ๋วแจ๋วขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ โดนเขาทำเท่าไรหลอกลวงแค่ไหนไม่เคยจะจำใจที่ยังบอบช้ำยังโดนเหยียบซ้ำที่เดิมเสมอ
ใครก็เคยโง่กับความรักวันทั้งนั้นแหละเนาะ

ต่อด้วยสองหนุ่มสโลโจกันบ้างนะคะมาพร้อมลุคใหม่ค่ะ
แล้วก็ซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดเป็นซิงเกิลที่สามแล้ว
ใช้ชื่อเพลงว่าคนอันตรายค่ะ
ซึ่งเพลงนี้เนี่ยทั้งคู่ลงมือโปรดิวเองเนื้อหา
เล่าถึงผู้ชายเจ้าชู้อยากจะให้ผู้หญิงอยู่ด้วย
โดยใช้ข้ออ้างว่าข้างนอกมันอันตรายนะมาอยู่กับพี่มิจ้า โปรดอยู่กับฉันก่อนอย่ารีบไปไหน อยากให้เรานั้น
เออ
ฉันก่อนก็ข้างนอกนั้นฉันว่ามันอันตราย ผู้ชายพูดแบบนี้เจ้าชู้แน่นอนเลย

แต่ว่าห้องพี่ไม่รู้มีอะไรบ้างกลัวกลัว